สวัสดีครับได้เวลาของการมารับชมข่าวภาคดึกนะครับสรุปข่าวเด่นรอบวันในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัยโค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ไปชนกับรถเก่งที่ขับสวนมาครับ
รถเก่งคันนี้มีญาติญาติพากันกลับมาจากงานแต่งครับ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บถึงหกราย
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ตำรวจสภ.บางสะพานน้อยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนรถเก๋งบนถนนสายบางสะพานหนองหัดไทยช่วงทางโค้งบ้านปากคลองซึ่งเป็นทางเข้าหาดแหลมสนหมู่สามตำบลบางสะพาน
วบคีรีขันธ์ทำให้รถทั้งสองคันพังเสียหาย

แล้วให้นอนอยู่บนหลังคารถเก๋งระหว่างช่วยเหลือ

ผู้โดยสารสองคนขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
เสียหลักหลุดโค้งหมุนไปชนกับรถเก๋ง
ที่มีคนขับกับเพื่อนรวมสี่คน

ทำให้คนในรถทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บ

รถกระบะสองคันชนประสานงากัน

ช่วงก่อนถึงสะพานลำชีตะบนคอโดอำเภอเมืองสุรินทร์

โดยอีกคันถูกชนจนตกลงข้างทาง

คือนายเพียวแซ่อึ้งอายุเจ็ดสิบห้าปี

รถทั้งสองคันกู้ภัยนำศพออกมาด้านนอก

ขับรถกระบะสีเขียวมาจากตัวเมืองสุรินทร์

พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่ามีอาการหลับใน

ขับสวนมากับผู้โดยสารอีกคนอย่างจัง

ออกครับ อ๋อออกมาจากเมืองครับ ขาออก
น่าจะมีอาการวูบแล้วก็
ปีนข้ามข้ามเกาะข้ามเกาะกลาง

เสียหลักตกคลองส่งน้ำ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

อายุหกสิบเอ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์

นอนอยู่ในคลองคอนกรีตที่ไม่มีน้ำความ
สูงประมาณสามเมตรมีบาดแผลตามร่างกาย

นำขึ้นมาจากคลองก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาจากตัวเมือง
จังหวัดกาฬสินธุ์พอมาถึงจุดเกิดเหตุ

ฝั่งตรงข้ามคลองแต่คุยไม่สะดวก
จึงเข็นรถจักรยานยนต์ข้ามคลองส่งน้ำ

ก่อนจะพลัดตกลงไปทั้งคนทั้งรถ